ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
กำแพงปูนเป็นรั้วบ้านนะคะสูงประมาณสองเมตรได้
ถล่มลงมาพี่อุ๋ยแล้วก็ทับเด็กชายอายุสองขวบกว่า
นี่นะคะลักษณะของกำแพงปูนที่มันถล่มลงมา

คุณยายบาดเจ็บนิดหน่อย
แต่คุณยายร้องไห้จนพูดไม่ออกร้องไห้จนให้ข้อมูลไม่ได้เลย
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลสำรงอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
กำแพงปูนสูงประมาณสองเมตรนะคะเนี่ยค่ะ
มันถล่มมาทับเด็กผู้ชายสองขวบนิดเสียชีวิตค่ะที่

คุณยายของน้องชื่อว่านางวิรัติอายุ๕๓
แทบเป็นลมร้องไห้ไม่ได้สติ
เห็นที่เสื้อไหมคะคราบเลือด
แต่คุณยายยังพูดไม่ได้ยังให้ข้อมูลไม่ได้เลย
ช็อกค่ะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กู้ภัยก็นำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลเพราะยายเองก็เจ็บนะคะ
ถลอกตามตัวหัวโน

แล้วก็คุยกับพยานว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูตอนรับศพน้องที่เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ
คือโอ้โหมันเป็นเรื่องเศร้าอะเน
นี่ยังมีคราบเลือดอยู่เลยที่กำแพงปูนนะคะ
คือไม่คิดนะคะว่าอยู่ดีจะเกิดเรื่องแบบนี้
กับลูกที่อายุเพิ่งสองขวบเท่านั้น
คุณย่านั่งเหม่อร้องไห้พูดอะไรไม่ได้

คุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะคะ

เพราะว่าต้องไปประชุมผู้ปกครอง

รีบขับแบบไม่คิดถึงชีวิตตัวเอง

เพราะว่าแม่ได้กลิ่นคล้ายน้ำมันก๊าซ

แล้วเนี่ยมันมาเกิดเหตุสลดเหตุการณ์นี้ค่ะ
วันก่อนเราได้กินน้ำมันการ์ด
แต่เราไม่ได้บอกใคร

กลิ่นน้ำมันการ์ดไหมจนไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วเราก็บอกว่ายังได้กินอยู่นะตอนเนี้ย
เพื่อนบอกไม่ได้กินนะ ใช่ค่ะ หลังแล้วมัน
น้ำมันการ์ดที่ใช้เผาศพใช่ไหม
ค่ะกลิ่นน้ำมันก๊าซ เผาเลย อย่างนั้นเลยใช่ไหม

ตอนนั้นเราไม่รู้เลยค่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แต่เพื่อนเราอะพูดมาคำนึงว่ามันมันมันเป็นลางอะ
คือด้วยความที่ตัวคุณยายที่อยู่กับเด็กยังช็อกอยู่ยังพูดให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เลย
ก็เลยไม่รู้ว่าจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้าง